นาฬิกาสี่สิบสามนาทีแล้วนะครับ
เบรกนี้ว่ากันด้วยเรื่องของข่าวใหญ่คดีพระนั่นเองนะครับ
ตอนนี้อดีตพระผู้ใหญ่ทั้งห้าคนเรียกเป็นห้าคนแล้วนะ
ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แต่ว่าอธิบดีกรมราชธรรมบอกว่ายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ใช่เพราะว่ายังไม่ได้ตัดสินเป็นนักโทษเด็ดขาด
ใช่ฮะตอนนี้ถือว่าเป็นผู้ต้องขังรอพิจารณาคดีอยู่นะครับ
ส่วนอดีตพระผู้ใหญ่อีกสองคนที่ตอนนี้ถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
นั่นก็คือพระพรหมสิตนะครับอดีตเจ้าวาดวัดสะเกด
แล้วก็อีกหนึ่งรูปก็คือทางด้านของพระพรหมเมธีอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศาบรามนะครับ
เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าในส่วนของอดีตพระพรหมสิตนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คนใกล้ชิดของพระพรหมสิตได้แจ้งต่อสื่อ
บอกว่าพระพรหมสิตจะเข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบเมื่อ
นี้ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาใช่ไหม อืม ครับ ใช่ ช่วง เก้าโมงถึง สิบโมงเรานำเสนอข่าวไปนะคุณผู้ชม สื่อทุกสำนักก็ไปดักรอไปติดตามไปเกาะติดการทำข่าวนะคะ

ในด้านทางด้านของอดีตพระพรหมสิต
หรือว่าเจ้าคุณทงชัยอดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
มอบหมายให้ทนายความติดต่อขอเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนกองปราบ
และกระทั่งพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

โดยอดีตพระพรหมสิตได้แสดงความจำนงที่จะมอบตัว
ภายในอุโบสถวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร

ก็ได้ไปรับตัวที่จุดนัดหมาย
ก่อนที่จะนำตัวมาสอบสวนที่กองปราบปรามด้วยตนเองนะครับ
ทันทีที่เดินทางมาถึงกองบังคับการกองปราบการปราบปราม
อดีตพระพรหมสิตที่ยังครองจีวรอยู่
หลบสื่อมวลชนเดินขึ้นบันไดด้านข้างอาคารกองปราบปราม
ทั้งนี้ก่อนการสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบ
ได้มีการถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติ
พร้อมให้แพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจ
เข้าตรวจร่างกายตามขั้นตอนการสอบสวนดำเนินคดี
เห็นไหมเมื่อวานโอ้โหตอนเช้าสื่อก็วุ่นเลย
ดักรออยู่ที่หน้ากองปราบปรากฏว่า
ไหนล่ะตามเวลาแล้วทำไมไม่เห็นเจออดีตพระพรหมสิตเลย
ปรากฏว่านี่แหละครับพลตำรวจโทษธิติราช
ไปรับถึงพระอุโบสถวัดสะเกด
แล้วก็นำตัวมาที่กองปราบ
ขึ้นประตูด้านฝั่งที่สื่อมวลชนไม่ได้อยู่
ใช่คือตอนนั้นสื่อมวลชนก็ยังไม่รู้หรอกนะคะ
แต่พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมพอเข้าไปเนี่ย
พลตำรวจโทษธิติราชก็สอบปากคำอดีตพระพรหมสิต

ใช้เวลานี่คือไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
ใช่ฮะในประเด็นต่างโดยเฉพาะพฤติการและเรื่องราวของคดี
แต่ว่าอดีตพระพรหมสิตยังให้การปฏิเสธ
จนกระทั่งตำรวจก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอน
แจ้งข้อกล่าวหาและสอบปากคำ
ก็คือข้อกล่าวหาฐานร่วมกันฟอกเงิน
แล้วก็จากนั้นนะครับเตรียมส่งตัวไปผัดฟ้องฝากขัง
ที่สารอาญาคดีทุจริตเป็นนัดแรกมีกำหนดเวลา สิบสอง วัน
นี่แหละครับสื่อถึงได้เห็นอดีตพระพรหมสิต
ตอนช่วงเวลาประมาณเกือบสามโมงแล้วนะ
พลตำรวจตรีมัยตรีพลตำรวจเอกชาคริสสวัสดีนะครับ
รองผู้บังคับการกองปราบพันธ์ตำรวจเอกภูมินพุ่มพันธ์ม่วง
ภูมิกับการห้ากองปราบคุมตัวอดีตพระพรหมสิต
ขึ้นรถตู้จากกองปราบไปขออำนาจศาลอาญาคดีทุจริต
และประพฤติมิชอบกลางที่ถนนนครชัยศรี
เพื่อผัดฟ้องฝากขังท่ามกลางกำลังตำรวจคอมมันโด
ตำรวจกองปราบกว่า สามสิบ นายที่ดูแลความเรียบร้อย
อย่างเข้มงวดโดยไม่มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
รายใดให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเลยนะครับ
โดยนี่แหละครับอดีตพระพรหมสิตถูกแจ้งข้อหาร่วมกัน
ฟอกเงินจากกรณีเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการทุจริตเงินทอนวัดล็อตที่๓
อกจากนี้ตามกระบวนการได้มีการนำแพทย์
โรงพยาบาลตำรวจเข้าตรวจร่างกายแล้วนะครับ
และหลังจากนั้นจากที่นำส่งสารแล้ว
ทนายความของอดีตพระพรหมสิตเปิดเผยนะครับว่า
สารไม่อนุญาตให้ประกันตัว
แม้ว่าจะเตรียมเงินสดในการประกันตัว
อดีตพระพรหมสิตจำนวนถึง หนึ่ง ล้านบาทก็ตามนะครับ
แต่ว่าสารไม่อนุญาตเพราะเกรงว่า
จำเลยจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
และคดีนี้ถือว่ามีอัตราโทษสูง
โดยในวันนี้นะครับเตรียมยื่นอุทธรณ์คำสั่งขอปล่อยตัวชั่วคราว
ซึ่งอดีตพระพรหมสิตไม่ยอมเปล่งวาจาลาศิกขา
แต่ตามหลักการแล้วนะครับก็ถือว่าต้องขาดจากการเป็นพระ
โดยไม่ต้องเปล่งวาจานะครับ
ตามคำพิพากษาหรือตามคำสั่งสารเนี่ย
ถือว่าเจ้าหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่
ผู้มีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติการ
สามารถที่จะดำเนินการให้พระพิสุรูปนั้น
สละสมณเพศเสียได้
และรายงานให้สารทราบถึงการสละสมณเพศนั้น
ดังนั้นนะครับหลังจากที่ทั้งศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว
เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ในการที่จะดำเนินการให้พระพิสุรูปนั้น

อดีตพระพรหมสิตจึงออกมาจากศาล
เปลี่ยนจากชุดจีวอนใส่ชุดขาว
และถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเมื่อวานนี้นะครับ
ที่มีความคืบหน้าตรงอดีตพระพรหมสิตนี่แหละครับ
ตอนนี้ก็ต้องเหลือผู้ต้องหาตามหมายจับอีกหนึ่งคน
นั่นก็คืออดีตพระพรมเมธีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศาบราม
ที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานใด
ก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะว่าอดีตพระพรมเมธีอยู่ที่ไหนอย่างไร
และวิธีการในการสืบสวนสอบสวนตามจับกลุ่มตัวจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ
ว่าก่อนหน้านี้กองปราบเองก็ได้มีการทำหนังสืออายัดตัวญาติโยมคนสนิทออกมาแล้วด้วย
คือสามคนอย่างที่บอกเป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็เป็นชาวลาวอีกหนึ่งคน
ส่วนความคืบหน้าอื่นต้องรอนะคะเพราะว่าเชื่อว่าญาติโยมทั้งสามคนนี้
น่าจะเกี่ยวข้องกับการพาหลบหนีนั่นเองค่ะ
ส่วนคำร้องที่เมื่อวานนี้ตำรวจร้องต่อศาลในเรื่องของคดีของอดีตพระพรหมสิตเนี่ย
มีข้อความที่น่าสนใจมีข้อความที่สำคัญดังนี้นะครับ
คือร่วมกันฟอกเงินอุดหนุนโครงการศูนย์กลางเผยแพร่พระพุทธศาสนา
โครงการของสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงของวัดสะเกด
รวมเป็นวงเงินทั้งสิ้น หกสิบสามล้านเจ็ดแสนบาท
นี่แหละฮะคือคำร้องฝากขังโดยชั้นสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
และท้ายที่สุดอดีตพระพรหมสิตก็ไม่ได้รับการประกันตัวนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมเรื่องของการทุจริตเงินทอนวัดเนี่ยไปดูบรรยากาศเมื่อวานกันหน่อย
เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงประมาณเกือบแปดโมง
พอพศก็ไปเข้าพบนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
ก็ไปรายงานเกี่ยวกับความคืบหน้าในกรณีนี้นะคะ
โดยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ก็มีการเรียกผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าพศ.
เข้ารายงานผลการดำเนินการเกี่ยวกับการทุจริตเงินทอนวัด

ใช่ค่ะเจ็ดโมงห้าสิบนาที
นายสุวพันธ์ก็บอกนะบอกได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ

ส่วนทางพศเองก็กำชับว่าให้ใช้เงินอุดหนุนงบประมาณปี หกหนึ่งเนี่ย
ตามหลักเกณฑ์จะได้ไม่เกิดปัญหาลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีก

ส่วนเรื่องของความคืบหน้าคดีทุจริตเงินทอนวัดล็อตสี่

โดยทางพศเองก็จะอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการให้ข้อมูล
พยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
เพราะว่าพอพศก็บอกนะคะบอกตอนนี้ยังไม่ได้ประสานมา

แต่ถ้าเกิดว่าขอมาก็จะให้แน่นอนนะคะ
การใช้งบประมาณการเงินอุดหนุนเนี่ย
ต้องดำเนินการให้มันเป็นไปตามหลัก เกณฑ์ ไอ้ น้องไทยรัฐ
แล้วก็ต้องดำเนินการร่วมกับเจ้าคณะจังหวัด
เจ้าคณะอำเภอเจ้าอาวาส ของที่เกี่ยวข้องนะ
ทุกอย่างให้มันถูกต้อง ตอนนี้สิ่งที่กำชับลงไป
โดยเฉพาะท่านผอสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย
ท่านมีการประชุม ผู้บริหารอยู่แล้ว
ผู้บริหารเพิ่งเพิ่งประชุมผอ.จังหวัดมานะครับ
ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะเรื่องของของการ ใช้จ่ายงบประมาณ
ส่วนเรื่องเรื่องคดีเรื่องการสอบสวนก็ให้ตำรวจดำเนินการไป นะครับ
เรื่องของการดำเนินคดีกับพระสงฆ์ก็ให้ว่ากันไปตามกฎหมาย

ส่วนคนนี้ถูกจับตามองอย่างมากนะฮะนี่คือผู้มนวยการสำนักพุทธนะ
ใช่ค่ะพันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์นะคะ
ก็พอถูกจับตามองสื่อก็ไปถามแน่นอนค่ะ
แต่ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงการรายงานผลในครั้งนี้นะคะ
บอกแค่ว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
และทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมที่ตำรวจดำเนินการนะคะ
ผู้สื่อข่าวถามว่าวันที่ สามสิบ พฤษภาคม
ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
จะประชุมเรื่องทุจริตเงินทอนวัดล็อตที่สาม
ได้ประสานขอข้อมูลจากสำนักพุทธหรือไม่
ผู้มนวยการสำนักพุทธบอกว่ายังไม่ทราบ
ถ้าขอมาจะให้แต่ไม่ทราบในทางปฏิบัติ

หน้านั้นมีหนังสือจากปปชขอพยานหลักฐานมาเป็นประจำอยู่แล้ว
ส่วนการดำเนินคดีพระผู้ใหญ่หลายรูปในขณะนี้
ผมไม่สะดวกที่จะตอบครับ
นี่ผู้มนวยการสำนักพุทธให้สัมภาษณ์แบบนี้
ซึ่งเมื่อวานปปชเขามีการประชุมกันด้วย
ค่ะคุณผู้ชมไปดูนายวิศนุเครืองาม

เมื่อวานก็ได้ให้สัมภาษณ์
คือสื่อก็ถามนี่แหละเรื่องเกี่ยวกับการประกาศ
ถอดสมณศักดิ์พระพิสุเจ็ดรูป
ที่ถูกกล่าวหาในคดีเงินทอนวัด
โดยนายวิศนุก็พูดถึงเรื่องนี้
บอกว่าการถอดสมณศักดิ์กับการบวชไม่เกี่ยวกันนะ

ความผิดทางโลกก็เรื่องหนึ่งทางธรรมก็เรื่องหนึ่ง
อย่างเช่นสมมุติว่าพระอยู่กับศรีกา
แบบนี้ถือว่าผิดทางธรรมแต่ว่าไม่ผิดทางโลก
ส่วนการจะศึกกฎหมายก็บังคับให้สละสมณเพศ
อันนี้ก็ต้องไปว่าภายหลังเมื่อคดีทางโลกจบแล้ว
ส่วนเรื่องสมณศักดิ์อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน

เรียกว่าถอดถอนสมณศักดิ์นั่นเองนะคะ
เผยแพร่ประกาศเรื่องถอดถอนสมณศักดิ์
โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร
มีพระราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้ประกาศ
ว่าด้วยการปรากฏว่ามีกรณีพระพิสุ
ถูกกล่าวหาว่ากระทำการทุจริตและถูกดำเนินคดีอาญา
ในความผิดฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์และปฏิบัติ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตนะครับ
ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้ถอดถอนสมณศักดิ์จำนวนเจ็ดรูป

พระพรหมสิตวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
พระพรมเมธีวัดสัมพันธวงศาบราม
พระพรมดิรกดิหลกวัดสามพระยา
พระราชอุปเสนาพรวัดสะเกด
แล้วก็ ห้า พระราชกิจจาพรนะครับก็ที่วัดสะเกต
พระอัฐกิจโสพลวัดสามพระยา
และเจ็ดพระศรีคุณากร
วัดสะเกดราชวรมหาวิหารตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปนะครับ
ก็หกในเจ็ดรายชื่อที่ถูกถอดถอนสมณศักดิ์เนี่ย
ก็คือผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวอยู่นะครับ
แล้วก็มีที่หลบหนีก็คือ๑คนนะฮะ

ที่ปปช ก็มีการแถลงผลการประชุมคดีเงินทอนวัด สี่ สำนวนค่ะ
ก็มีมติส่งเรื่องให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มอบหมายให้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

แล้วก็จับกลุ่มผู้ที่ถูกกล่าวหาบางรายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อืมครับ
คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าในส่วนของ
อดีตพระพุทธอิสระหรือว่านายสุวิทย์นั่นเอง
นายสุวิทย์ถูกควบคุมอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเช่นเดียวกัน
และนายสุวิทย์ได้พูดกับคนใกล้ชิดและคนสนิท
บอกว่าอย่าให้ประชาชนไปโกรธรัฐบาล
หรือว่าโกรธคอสชเลย
และก็สิ่งที่นายสุวิทย์ได้พูดกับคนสนิทก็คือ
เขาจะไม่ขอยื่นประกันตัวนะคุณ
จะไม่ขอยื่นประกันตัวนะครับ และก็อาจจะไม่อนุญาตเนี่ยให้ญาติโยมเนี่ยเข้าเยี่ยม เพราะว่า
เกรงใจเจ้าหน้าที่สองเกรงใจผู้ต้องขังอื่น
ที่มาญาติมารอเยี่ยมเช่นกัน
แล้วก็สามเรื่องสุขภาพของท่านด้วย

ถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่จะเปิดให้ได้เข้ามาเยี่ยมกัน

แต่เมื่อวานมีบรรยากาศที่น่าสนใจตั้งแต่ช่วงเช้าคือเก้าโมงเช้านะครับ
มีทั้งนายสาธิตวงหนองเตยคนเมื่อกี้

นายชุมพลจุนสัยหรือว่าลูกหมี
อิสระสมชัยอดีตกลุ่มแกนนำกปปศ.
โอ้โหตบเท้าเข้าเยี่ยมนายสุวิทย์นะครับ
โดยนายสาธิตกล่าวก่อนเข้าเยี่ยมบอกว่า
ตั้งใจมาเยี่ยมอดีตพระพุทธอิสระ
ที่เคยเป็นผู้ที่ร่วมต่อสู้เพื่อชาติและบ้านเมือง

จึงตั้งใจกันมาเยี่ยมเยี่ยนไต่ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นอย่างไร

นายสาธิตเปิดเผยออกมาอีกครั้งบอกว่า

ซึ่งหลวงปู่บอกว่ายังมีกำลังใจที่ดีเสมอ
อย่าไปตำหนิรัฐบาลคอสช.
ควรให้กำลังใจรัฐบาล

ก็ยังสนับสนุนให้รัฐบาลคอสชทำงานต่อ
และฝากบอกถึงลูกศิษย์ว่าอย่างไรฟังนายสาธิตเล่าให้
ฟังฮะ ให้ไปบอกคนที่อยากจะช่วยท่านด้วยการไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ หรือศาลปกครองนี่บอกไม่ต้อง ท่านสละสิทธิ์ที่จะต่อสู้ทางข้อกฎหมาย ให้ท่านอยู่ในนี้ท่านก็ยินดีที่จะต่อสู้ตามแนวทางของท่านต่อไป แล้วท่านก็จะไม่ใช้สิทธิ์ขอประกันตัว ท่านบอกว่าครั้งนี้เหมือนกับเป็นสงครามครั้งสุดท้าย
ที่จะจัดการปฏิรูปวงการสงฆ์ให้ดีขึ้น

ข้อมูลในเรื่องนี้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปแล้ว

เพื่อให้วงการสงฆ์บ้านเราดีขึ้น
นะครับนี่ก็เป็นนายสาธิตที่เปิดเผย

แล้วก็นายอิสระสมชัยก็เปิดเผยเหมือนกันนะครับ
โดยบอกว่าหลวงปู่บอกว่าอย่าเอาเรื่องเก่าไปพูดขยายความอีก
อย่าไปโกรธตำรวจเพราะเขาทำตามหน้าที่
อย่าเอาเรื่องของการบุกจับตัวท่านไปเปรียบเทียบกับคดีอื่น
แล้วก็หลวงปู่บอกว่าฉันไม่ตำหนิตำรวจและคอสช.
แต่ต้องให้กำลังใจคอสชในการแก้ไขปัญหาในคณะสงฆ์
คือนอกจากอดีตพระพุทธอิสระจะพูดถึงคดีตัวเองแล้วนะ

ยังพูดถึงเรื่องของการจับกลุ่มพระเถระชั้นผู้ใหญ่อีกนะครับ
บอกว่านี่ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะล้างบางเหลือบ
บรรดาพระที่หากินกับพระศาสนา

ดังนั้นจึงต้องให้กำลังใจรัฐบาลคอสช.
ที่ทำในเรื่องนี้และควรกวาดล้าง
ไม่ให้แปดเปื้อนพระศาสนาต่อไปนะครับ
อีกคนนึงที่เข้าเยี่ยมไปพร้อมกับทนายความของนายสุวิทย์

ว่าที่หัวหน้าภักดิ์ประชาชนปฏิรูป
บอกว่ารัฐบาลอยู่ในช่วงชำระล้างพุทธศาสนา
ถือเป็นเรื่องที่อดีตพระพุทธอิสระรอคอยมาโดยตลอด
เมื่อรู้ว่าพระราชาคณะเจ็ดรูปได้ถูกถอดสมณศักดิ์แล้ว
ก็ได้ชื่นชมการทำงานของรัฐบาลครับ
หลวงปู่เท่าที่ผมดูนะฮะ
ท่านสบายใจมากท่านเยือกเย็น
แล้วก็รู้สึกว่าท่าน มีความคงจะอย่างเรื่องที่ผมเรียนไปตอนแรก
ท่านสบายใจอย่างยิ่งที่เห็นการปฏิบัติการชะล้าง
วงการ ปราบอลัชชีทั้งหลาย
นี่แหละครับนายภัยบุญก็เปิดเผยว่าการฝากขัง
จะครบกำหนดผลัดแรกในวันที่ สี่ มิถุนายนแล้ว
อดีตพระพุทธอิสระยืนยันจะไม่ขอประกันตัว
จะขออยู่ในเรือนจำเพื่อรอดูสถานการณ์นะครับ

ในคดีปลอมพระปรมาพิไทยตามมาตรา สองร้อยห้าสิบ นั้น
กระทำดังกล่าวคาดว่าไม่น่าจะเข้าข่ายความผิด
แต่ต้องไปว่ากันอีกทีในชั้นศาล
เราก็อยากรู้เรื่องของสุขภาพของนายสุวิทย์นะ
โดยนายภัยบูลนิติตะวันก็เปิดเผยเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ

ก็ยังคงต้องใช้สายรัดเอวบรรเทาอาการปวด
โรคหมอนบรองกระดูกทับเส้นประสาท
แล้วก็ท่านตื่นประมาณตีสามเพื่อมาทำวัดเช้า นะฮะนั่งสมาธิตามปกติ รวมทั้งได้รายงานเรื่องมหาเถรสมาคมมีมติปลดคณะกรรมการมหาเถรสมาคมให้นายสุวิทย์ทราบนายสุวิทย์
แล้วเป็นการล้างบางกันไปนะครับ
นอกจากนี้นายสุวิทย์ยังบอกว่า
งดให้ลูกศิษย์เข้าเยี่ยมเพราะต้องการพักผ่อน
และทำกายภาพบำบัดที่ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรม
แล้วก็สามเหตุผลแล้วฮะเกรงใจผู้คุม

ถูกต้องค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชทัณฑ์

บอกว่าพระที่ถูกคุมขังอยู่ตอนนี้เนี่ย
ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์
เพราะว่ายังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด

แค่อยู่ในการฝากขังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

นี่หมายถึงรวมไปถึงหกอดีตหกพระเถระด้วยนะ
ใช่ค่ะ คือถ้าเกิดว่าคดีสิ้นสุดเมื่อไหร่เนี่ย
ก็จะถือว่าเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาด

เป็นผู้ต้องขังระหว่างรอพิจารณาคดี
ดังนั้นความเข้มข้นอาจจะยังไม่เข้มข้น

แม้ว่าจะถอดผ้าเหลืองแล้ว

เฉพาะที่มันไม่ขัดต่อระเบียบข้อบังคับนั่นเองนะคะ

ส่วนเมื่อวานบิ๊กป้อมก็ออกมาให้สัมภาษณ์เล็กน้อย
เกี่ยวกับเรื่องของการเข้าจับกลุ่มอดีตพระพุทธอิสระ
ป้อมก็บอกว่าผมไม่รู้เรื่องของปฏิบัติการมาก่อน

แล้วก็ดูเรื่องของระเบียบปฏิบัติแล้ว
ส่วนเรื่องกรณีที่อดีตนั้น

แล้วก็ไปร่วมงานบุญของวัดอ้อน้อยนะฮะ
พลเอกประวิทย์ก็ชี้แจงไปแล้ว

แล้วก็นั่นแหละเป็นเรื่องของการสร้างความเป็นสิริมงคลเท่านั้นเอง